สุพรรณบุรีครับตอนนี้เหมือนกับว่าแบงค์ปลอมระบาด
มันขายขาดทุนด้วยเจอแบงค์ปลอมด้วย

ผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาไม่ไหวแล้ว
อยากจะให้ตำรวจตามจับกลุ่มให้ได้นี่

มันก็จะทึบไม่ค่อยโปร่งแสงเท่าไห
แล้วจับดูมันก็เนื้อมันก็จะไม่เหมือนกันกับแบงค์จริงนะฮะ
ผู้เสียหายคือนางสาวพัฒนัญญาสอนสินชัยหรือว่าคุณไฟล์
เปิดร้านขายของในชุมชนศรีสำราน
อยู่ที่ตำบลและอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
แบงค์พันธุ์มาตรวจไปตรวจมาเอ้าแบงค์ปลอม

ซึ่งลูกค้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันแบงค์ปลอมเพราะได้มาอีกทีนึงอืม
เมื่อวานตอนเช้ามาอีกหนึ่งใบครับก็คือลูกค้าไปเหมือนกัน
เขาไม่รู้มันก่อนว่าเขาได้แบงค์ปลอมมาจากไหนเขาก็โดน
หลอกมาอีกทีนึงนะน้องไฟล์ก็เลยหยิบมาให้ดูว่าของจริงของปลอม
มันแตกต่างกันอย่างไรเพราะว่าถ้าเป็นของจริงเนี่ยแถบสี
ทองตรงตรงกลางเนี่ยนะที่เลขแบงค์พันธุ์เนี่ยมันจะสะท้อนแสงได้
ลองจับดูแต่ถ้าเกิดเป็นของปลอมมันจะไม่สะท้อนแสงนะก็
ฝากเตือนนะตอนนี้ในพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีพ่อค้าแม่
ค้าโดนกันเยอะรับเงินมาโดยเฉพาะแบงค์ใหญ่แบงค์พันแบงค์
ห้าร้อยตรวจเช็คซะก่อนนะฮะแล้วก็เนี่ยเขาก็เอาเรื่องราว
เนี้ยมันจะมีเลขห้าห้าสี่เหมือนกันทุกใบ ไม่รู้เขา
ทำแบบก๊อปปี้ออกมาเป็นเลขเดียวกันแบบนี้หรือเปล่าเป็นล็อตเดียวกัน
ใช่ไหมคะ นะส่วนใหญ่ชาวเน็ตเขาก็บอกว่าเอ้ยคนไปคอมเมนต์เขาบอกว่า
เออเออเห็นเหมือนกันแล้วก็โดนเหมือนกันด้วยนะฮะก็ฝากเตือน
พ่อค้าแม่ค้าระวังแม้แต่แบงค์ร้อยก็มีเหมือนกันนะฮะ
ใครได้แล้วเห็นเลขห้าห้าสี่คุณตรวจสอบก่อนอาจจะเป็นแบงค
ปลอมก็ได้นะครับอืม